มาดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะครับ
มีหลากหลายความคิดเห็นแล้วก็หลากหลายฝ่ายที่ออกมาเคลื่อนไหวนะครับ
รวมทั้งทางด้านของคุณหญิงสุดารัฐนะครับที่
ขอให้กรกตนั้นคำนวณคะแนนสอสอบัญชีบรายชื่อ
ให้เป็นไปตามกฎหมายไม่ได้เอื้อให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
รวมทั้งกรกตเองก็มีการประกาศให้เลือกตั้งใหม่ทั้งหมดหกหน่วยในห้าจังหวัดด้วยกันครับ
ที่ประชุมกรกตล่าสุดมีมติสั่งให้นับคะแนนใหม่สองหน่วยเลือกตั้ง
ในเขตเลือกตั้งที่สามจังหวัดขอนแก่น
กรณีผลการนับคะแนนไม่ตรงกันกับจำนวนผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
แล้วก็จำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ออกเสียงลงคะแนน
แล้วก็ให้เลือกตั้งใหม่ในหกหน่วยเลือกตั้งของห้าจังหวัด
ประกอบไปด้วยลำปางยะโสธรเพชรบูรณ์พิสุนุโลกและกรุงเทพมหานคร
กรณีผลการนับคะแนนซึ่งมีจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ตรงกัน
กับบัตรจำนวนที่เป็นจำนวนของบัตรเลือกตั้งที่ใช้ออกเสียงลงคะแนนนะครับ
โดยนายแสวงบุญมีมรองเลขาธิการกรกตก็บอกว่าต้องดำเนินการโดยเร็ว
เพื่อให้ทันการประกาศผลเลือกตั้ง เก้า พฤษภาคม
โดยคาดว่าหลังผ่านพ้นสงกรานไปแล้วก็น่าจะมีกำหนดที่ชัดเจนออกมาจากกกตครับ
ที่สั่งให้เลือกตั้งใหม่หรือลงคะแนนใหม่เนี่ย เป็นกรณีที่หาเหตุไม่ได้
ส่วนการยุติ สี่เรื่องยุติเรื่องสี่เรื่องนี่เป็นกรณีที่หาเหตุ พบสาเหตุในการ ที่ทำให้ ผู้มาแสดงตน ในการใช้สิทธิ์
กับจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ไปในการลงคะแนนเนี่ย
ไม่ตรงกันเพราะเหตุอะไร ทำกรรมการจึงสั่งยุติเรื่องเพราะมีเหตุ
ซึ่งทำให้การไม่ทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรมหรือการทำให้นับคะแนนไม่ถูกต้องนะครับ
หนึ่งหน่วยที่ต้องเลือกตั้งใหม่ในกรุงเทพก็คือในเขตบางกะปินะครับแน่นอนเขตนี้
นายพระฤทธวัชรสินหรือว่าไอติมซึ่งเป็นผู้สมัครสอสอกรุงเทพมหานคร
บางกะปิของพักประชาธิปัตย์ก็อยู่ในเขตนี้ก็บอกว่า
เมื่อเลือกตั้งใหม่ก็ต้องหาเสียงใหม่ลนลงให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์
โดยเชื่อว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอาจจะมีความคิดที่เปลี่ยนไป
ถึงแม้จะเลือกตั้งใหม่เพียงหน่วยเดียวก็ต้องจัดเลือกตั้งให้เป็นไปตามมาตรฐาน
เทียบเท่ากับการเลือกตั้งใหญ่เพราะทุกคนทุกคะแนนเนี่ย
ขณะที่นาย อุดมรัฐอมริตนะครับเป็นกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูล
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องของปัญหาการคำนวณจำนวนสอสอบัญชีบรายชื่อเกินจำนวน
แต่เห็นว่ากรกตพิจารณาเรื่องนี้ช้าไปทำให้เกิดความวุ่นวาย
แต่ก็ยืนยันว่าคณะกรรมการร่างคิดตรงกันหมดเพราะเคยถกเถียงกันหมดแล้ว
ไม่ให้คิดเฉพาะพักที่ได้สอสอเขตเท่านั้น
ซึ่งคณะกรรมการร่างเองก็มีเอกสารเจตนารมณ์ยืนยันชัดเจน
โดยมีเจ้าหน้าที่ของกรกตไปร่วมอยู่ด้วยแต่ทั้งหมดนั้นอยู่ที่คนใช้กฎหมายนั่นเอง
ฝากฝั่งของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์แคนดิเดตนายกของพักเพื่อไทย
ก็พูดถึงกรณีที่สิบพักการเมืองขนาดเล็ก
ไปยื่นหนังสือถึงกรกตเพื่อไปร้องไปยังคอสช.

การนำทุกคะแนนเสียงมาคำนวณสอสอว่า
ขอให้กรกตตีความตามรัฐธรรมนูล
และกฎหมายลูกที่เขียนไว้อย่างชัดเจนอย่างเคร่งครัด
อย่าคิดเพื่อให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้คะแนนมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ
ขณะที่นายชัดชัยณบางช้างสมาชิกของพักเพื่อนไทย
ก็ไปยื่นร้องเรียนต่อกรกตแทนผู้สมัคร
ขอให้เลือกตั้งใหม่ในจังหวัดสมุทรประการเขตเจ็ด
โดยนำเอกสารหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งที่มีการทุจริต
เช่นผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นผู้สูงอายุ
แล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่นั้นช่วยกาบัตรแทน
แต่ว่าเจ้าหน้าที่นั้นไม่นำบัตรมาให้ตรวจสอบก่อนว่ากาเบอร์อะไร

จึงรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนั้นให้กับกรกตไปเพิกถอนคะแนน
แล้วก็จัดเลือกตั้งใหม่พร้อมตั้งกรรมการสอบขึ้นมา
หาผู้ที่กระทำความผิดนะครับ
ปิดท้ายที่ทางด้านของคุณพาลินีงามพริ้ง
ประธานยุทธศาสตร์ของพักมหาชน
คุณพอลีนก็ไปยื่นหลักฐานต่อกรกต.
เพื่อขอให้พิจารณาตรวจสอบนับคะแนนของพักใหม่
เนื่องจากว่าช่วงเริ่มต้นนับคะแนนของพักในบางหน่วยที่อยู่หลักพัน
พอนับไปแล้วอ้าวลงมาเหลือหลักร้อยนะครับ
ซึ่งรวมทั้งประเทศจาก สามแสนเก้าหมื่น กว่าคะแนน
เหลือเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าคะแนน

ตอนแรกนับก็สูงพอสรุปมาเสียงเขาหายไป
ก็เลยขอให้นับใหม่นะครับ